โคราชก็มีการทำพิธีเลี้ยงสารปู่ตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเช่นกัน
เขาบอกนะว่างานนี้มีชาวบ้านเกิดอาการประหลาดด้วยค่ะ
อ่าดูกันไปคุณผู้ชม การประกอบพิธีเลี้ยงศาลปู่ตา
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องแถบภาคอีสานเนี่ย
เขาจะไหว้กันเพื่อความสิริมงคลแล้วก็เพื่อความส
ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเขาตั้งโต๊ะบวงสวง
มากันทำพิธีกันกว่าห้าสิบคนนะคะมาประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงปู่ตา
บริเวณสารปู่ตากลางบ้านว่ากันว่าสืบทอดประเพณีนี้กว่าร้อยปีแล้วค่ะ
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอะค่อยดูกันไปนะคะ
นอกจากจะมีพ่อหมอมีร่างทรงมาประกอบพิธี
สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือขันห้าขันแปดหัวหมูพร้อมอาหารคาวหวาน
รวมไปถึงผลไม้ขนมน้ำเหล้าหมากพลูและบุรี
ของเส้นไหว้ชุดใหญ่จัดเตรียมมาแบบนี้แล้วปุ๊บแบบนี้
จะขาดร่างทรงผู้ประกอบพิธีไม่ได้
ร่างทรงเนี่ยจะมาประกอบพิธีเชิญปู่เชิญตามาเข้าทรงเพื่อมารับเครื่องเส้นไหว้
แล้วจากนั้นค่ะก็ต้องทำนายดวงชะตาของหมู่บ้าน
รวมไปถึงเรื่องของฝนฟ้าหรือว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วย
ร่างทรงกินเครื่องไหว้ปุ๊บก็มานั่งทำนายทายทัก
แต่คุณผู้ชมคะในช่วงระหว่างที่ทำพิธีเนี่ย